คู่นี้นะคะคุณผู้ชมรักดีไม่มีตกลู่เลยสำหรับหญิงรัฐาแล้วก็หนุ่มตุลนะคะหวานอ้าวหวานเอาเอะอะชวนกันวิ่ง
กับกรีนเวฟพร้อมกับแง้มโปรเจกต์บินลัดฟ้าไปวิ่งแข่งพร้อม
แต่ที่แน่นะตอนนี้หญิงตุลมีรายการถ่ายขำคู่กัน
ฝ่ายชายบอกเก็บไว้ดูเผื่อวันไหนจะต้องใช้ในวันสำคัญ

วิดจริงอะไรจริงเอาไปฟังเขาสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ

เวลาที่เราไปเที่ยวเราก็อยากเก็บประสบการณ์มา
จริงก็ไปดูเองด้วยว่าแบบเคยไปที่นั่นมาที่นี่มานะอย่างนี้

ทะเลาะกันก็ไม่ออกสื่อสีก็โชว์หมดหวาน

เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยไม่แน่นะคะว่าอาจจะมีลุ้น
เพราะหนุ่มตูนเองก็ถึงกับเอ่ยปากเลยนะว่า
จริงแล้วคลิปพวกนี้ที่ถ่ายเป็นรายการขำเนี่ย
อาจจะได้นำไปใช้ในวันสำคัญก็เป็นได้
วันสำคัญมันจะมีวันอะไรนอกจากวันเกิดวันวาเลนไทน์
ก็รอลุ้น กันวัน แต่งงาน นะคะ เออนะ ก็วัน แต่งงานหรือ เปล่า

ความรักครั้งนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ก็อนุญาตไฟเขียวนะคะ